คุณผู้ชมคะคราวนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีหน่อยค่ะ
ผู้ชายสองคนนี้เขามาร้องสื่อแล้วก็ร้องตำรวจขอความเป็นธรรม
บอกว่าผมรู้ตัวนะว่าผมผิดเพราะว่าผมเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่อาสามาจับกลุ่ม
ขณะที่กำลังต้มน้ำต้มพืชกระท่อมแต่ทีนี้พออาสาจับตัวไปแล้ว
เอาไปแยกสอบแล้วมีการเรียกเงินขึ้นโดนไปเนี่ยเกือบหมื่นนะ
แถมโดนเอาแหวนทองไปอีกวงหนึ่งด้วยเอ้าทำไมเจ้าหน้าที่อาสาถึงทำแบบนี้
สองคนนี้คือนายอธิบดีอายุสิบเก้าปีกับนายนพดลอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
นี่ที่ไปนั่งคุยกับตำรวจเพราะว่าเขาไปร้องทุกข์กับตำรวจสภนาจอมเทียน
แล้วนักข่าวอยู่ตรงนั้นด้วยก็เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าผมสองคนเนี่ยนะ
โดนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยเอาทั้งเงินเอาทั้งทรัพย์สินไป
เงินเนี่ยเขาเอาไปเก้าพันบาทแล้วก็มีแหวนทอง
ครึ่งสลึงอีกหนึ่งวงอะนักข่าวก็ถามไหน
ค่อยเล่าให้ฟังซิมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ชุมชนชายเล
นายนพดลน่ะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
จู่มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเอากำลังมามาจับกลุ่ม
ทั้งนายนพดลนายอธิบดีที่บ้านพัก ครับ
ทีนี้ตอนจับเนี่ย จับกลุ่มน้ำต้มพืชใบกระท่อม
ใบกระท่อมแล้วก็ยาแก้ไอได้และทั้งสองคนนี้
เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาก็ยอมรับว่าไอ้พวกทั้งหมดที่จับได้เนี่ย
เป็นของผมจริงจริง ใช่ค่ะ แล้วก็ถูกควบคุมตัวไป
ทีนี้เจ้าหน้าที่อาสาก็ควบคุมตัวขึ้นรถไม่ยอมให้คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครอง
คือไม่ได้แจ้งให้พ่อแม่ผู้ปกครองมาไกล่เกลี่ยที่โรงพัก
เสร็จแล้วพอไปถึงเนี่ยนะคะก็มีการแยกทั้งนายนพดลกับนายอธิบดีเนี่ย
ออกแล้วแยกไปสอบคนละห้อง ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะหมายถึงอาสาพูดบอกว่า
คือถ้าเกิดมีเงิน ห้าพัน หรือมากกว่านั้นเนี่ยจะรอดจากการถูกดำเนินคดี
จบ เดี๋ยวก็จบ เออจบเลย ใช่
ทีนี้ตัวทางฝั่งนายอธิบดีกับนายนพดลก็เลยถามไง
บอกว่า คือคุยจบเรื่องแล้วปล่อยเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมให้เงิน
เจ้าหน้าที่อาสายืนยันใช่จบแล้วปล่อยเลย
จบเรื่องจบคดีจบแล้วปล่อย เออแต่มันไม่เป็นแบบนั้นไงคุณ
เพราะว่าพอเขาจ่ายเงินไปเนี่ย
เห็นบอกว่าจ่ายไปเกือบหมื่นนะประมาณแปดพันเก้าพันอะ
แต่สุดท้ายทั้งสองคนก็โดนจับกลุ่มโดนดำเนินคดีอยู่ดี
ซึ่งเขาก็บอกว่าเงินส่วนแรกเนี่ยนะเขาพาชุดจับกลุ่มเนี่ย
ย้อนกลับเข้ามาเอาเงินที่บ้านตอนนั้นรอบแรก
มาเอาเงินประมาณสี่พันห้าพันบาทแล้วเพื่อนเพื่อนเนี่ย
โอนเงินมาให้อีกพันหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอนะ
ทางอาสาเนี่ยขอแหวนทองคำหนักครึ่งสลึงหนึ่งวง
โอ้โหเอาทุกอย่างนะ ใช่แล้วจะพาไปขายด้วยนะ
แต่ว่าเพราะเอิญว่าวันที่เกิดเหตุมันเป็นวันอาทิตย์ร้านรับซื้อปิด
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเออทางเจ้าหน้าที่ก็คงไม่เอาแหวนแล้วแหละ
แต่พอกลับมาถึงห้องสอบสวนเนี่ยกลายเป็นว่าอาสาเนี่ยยึดแหวนทองเอาไว้อีก
แล้วก็กักตัวเอาไว้ไม่ยอมให้แจ้งตำรวจว่าถูกเอาทรัพย์สินไป

เดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีข้อหาที่หนักกว่านี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างผู้เสียหายกับเจ้าหน้าที่อาสา
เบื้องต้นพอตำรวจสภนาจอมเทียนได้ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้ว
เขาก็ควบคุมตัวทั้งคู่อันนี้ผิดเรื่องเกี่ยวกับกระท่อม
ก็ต้องโดนดำเนินคดีถูกไหมแต่ก็จะต้องให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องราวนี้ด้วย
เพราะว่ามันสร้างความเสื่อมเสียให้กับตำรวจถ้าเกิดตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
เดี๋ยวจะต้องติดตามตัวเจ้าหน้าที่อาสาที่บอกว่ามีการรีดเงินเอาทรัพย์สินเนี่ย
เอามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ